ไปดูความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์วันนี้เดินสายเดินสายจริงนะครับ
เอาหลักฐานไปยื่นให้บิ๊กโจ๊กก่อน
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกสอบหน่อยได้ไหมบิ๊กโจ๊กเอาหลักฐานมาให้ขนาดนี้แล้ว
นี่คือการตั้งข้อสังเกตของคุณชูวิทย์ถึงความผิดปกติการซื้อขายที่ดินของบริษัทแสนสิริ
จากนั้นไปต่อไปที่กรตนะครับ
ขอให้สอบบริษัทแสนสิรินะครับ
พร้อมจะบอกด้วยว่าวันจันนี้โอ้โหไทมมิ่ง
หรือว่ากำหนดการกำหนดเวลาของคุณชูวิทย์นี่แหลมคมเหลือเกิน

ยื่นหลักฐานให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สอบสวนในข้อหาทำเอกสารอันเป็นเท็จ
จัดตั้งบริษัทนอมินีและฟอกเงิน

คณะกรรมการบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนและ

โจ๊กบอกว่าจะตรวจสอบทุกกรณีอย่างตรงไปตรงมา
หากพบการกระทำผิดในส่วนไหนก็จะดำเนินคดีในส่วนนั้น
ขณะที่นายชูวิทย์นะครับระบุว่าเอกสารหลักฐานที่นำมายื่น
มีใจความสำคัญอยู่สองเรื่อง
คือที่ดินถนนสารสินขอให้ตรวจสอบว่าได้หลบเลี่ยงภาษีหรือไม่
แล้วก็ข้อมูลที่นำมายื่นอีกส่วนคือประเด็นที่ดินบนถนนทองหล่อ
ซึ่งนายชูวิทย์อ้างว่ามีการจัดตั้งนอมินีขึ้นมา
มีทั้งแม่บ้านและรอปภมาซื้อนะครับมาแสดงชื่อมาซื้อมาขายที่ดินกัน
ดังนั้นวันนี้นะครับคุณชูวิทย์เรียกร้องให้บิ๊กโจ๊ก
เรียกตัวผู้ขายที่ดินที่มีตัวตนชัดเจน
เป็นคุณหมออยู่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
มาสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้ครับ สิริเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์

เข้าพฤติการฉ้อโกงนำเงินของผู้ถือหุ้นอันเป็นของประชาชน การกระทำแบบนี้ย่อมเป็นการผิดกฎหมายหลายบทหลายกรรมด้วยกัน จำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองผบตรจะต้องทำให้เรื่องนี้ชัดเจน
ก็หวังว่าบ้านเมืองนี้ จะมีคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมา สอบแม่บ้านสอบรปภสอบเจ้าของเก่า มันก็จบแล้วอะ คุณชูวิทย์บอกอีกว่าวันจันทร์นี้แหละครับคุณผู้ชมที่เบิร์ตบอกว่าโอ้โหกำหนดการหรือตารางการแฉของคุณชูวิทย์
นี่แหลมคมเหลือเกิน วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับ
จะแถลงข่าวตอนสุดท้าย จะแฉพฤติการของนายทุน
คุณชูวิทย์บอกว่าเคยมีผู้ใหญ่โทรศัพท์ไปกดดันตำรวจนะ
ไม่ให้รับเรื่องของเขาแล้วก็เคยโทรมาถึงเขาด้วยนะครับ
ไม่ให้ออกมาพูดแต่เขาไม่ทำตามนะครับ
ส่วนผู้ใหญ่ที่ว่าจะเป็นใครนั้นหรือคุณชูวิทย์บอกว่าไม่บอกครับไม่บอก
จากนั้นคุณชูวิทย์บอกว่าจะไปที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์
และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตนะครับ
จะไปให้ขอให้สอบสวนบริษัทแสนสิริสิ
ว่าทำสัญญาซื้อขายกู้รวมถึงรายรับรายจ่ายทั้งหมดของบริษัทเนี่ยนะครับ
ขอให้สอบตรงนี้หน่อย เพราะอะไรอะ
ทำไมคุณชูวิทย์ถึงไม่เรียกร้องตรงนี้เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
ผู้เสียหายยังไงล่ะครับคุณชูวิทย์
คุณชูวิทย์เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย เพราะว่าคุณชูวิทย์มีหุ้นอยู่ในบริษัทแสนสิริสองหมื่นหุ้นครับคุณผู้ชมครับ
เบื้องต้นตัวแทนของกรตนะครับ
จะนำข้อมูลเอกสารหลักฐานต่างไปตรวจสอบว่ามีมูลความจริงหรือไม่ในเบื้องต้นครับ
ก็ติดตามนะคะ วันจันทร์นี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมสอดคล้องกับ ยี่สิ บสองสิงหาคมจะเป็นวันโหวตนายกรัฐมนตรีโดยแคนดิเดตเป็นคุณเศรษฐา หรือไม่นะ คะ อืมฮะโอ้โ หครับฮะ